คุณผู้ชมครับตำรวจนั้นเตรียมผัดฟ้องฝากขังน็อตอัครนัทนะครับ
แล้วก็คู่กรณีต่อศาลแขวงกรุงเทพใต้พรุ่งนี้ยืนยันว่าทำตามพยานหลักฐาน
พร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ
ความคืบหน้ากรณีนายอัครนัทอริยฤทธิ์วิกุลครับ
เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรตลิ่งชัน
หลังจากขับขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชน รถยนต์มินิคูเปอร์จนได้รับความเสียหาย
พันธุ์ตำรวจเอกพงศักดิ์ทรัพย์ละอผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลยานนาวาบอกว่า
ตำรวจแจ้งข้อหานายอัครนัทฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งข้อหาดังกล่าวนั้นมีหลายระดับนะครับ

หากแพทย์ลงความเห็นว่าอาการบาดเจ็บสาหัส
ก็จะเรียกนายอัครนัทมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ส่วนนายกิติศักดิ์พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ชนแล้วหลบหนีและอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เนื่องจากนายกิติศักดิ์ให้การว่าถูกรถแท็กซี่ชนแล้วหลบหนีครับ
โดยในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะยื่นคำร้อง
ผัดฟ้องฝากขังครั้งแรกต่อสารแขวงกรุงเทพใต้
ซึ่งตามขั้นตอนสามารถผัดฟ้องได้ หก ผัด ผัดละ ห้า วัน
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการครับ
ตอนนี้เนี่ยเราได้ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยนะครับลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุ
เพื่อหาพยานบุคคล แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่ามีหรือเปล่านะฮะ
ถ้ามีเราก็จะได้เอามาเป็นพยานหลักฐานในคดี

ส่วนคุณคุณน็อตใช่ไหมฮะก็อ้างพยานที่นั่งมาในรถ
นะฮะแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์นะครับอีกหนึ่งคน
ก็ พนักงานสวน ก็น่าจะเรียกมาในวันสองวันนี้แหละครับ
พนักงานสอบสวนจะเรียกพยานบุคคลสองปาก
ซึ่งนายอัครนัทอ้างถึงมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนนายกิติศักดิ์ยังไม่มีการอ้างพยานแต่อย่างใด
พร้อมยืนยันว่าทั้งสองคดีไม่สามารถยอมความกันได้นะครับ
ซึ่งได้กระสั่งกำชับให้พนักงานสอบสวนทำคดีอย่างรอบครอบรัดกลุ่ม
ให้รวบรวมพยานบุคคลกล้องวงจรปิดและก็หลักฐานแวดล้อมทั้งหมด
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยครับ